เรื่องกันที่แวดวงนางงามดีกว่าก็คือฮาเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่ามีการแถลงข่าวว่าเปลี่ยนมือคนถือลิขสิทธิ์เรียบร้อย
คราวที่แล้วที่จัดไปถือว่าเป็นโมคะนะ

เป็นประธานกรรมการค่ะแถลงข่าวร่วมกับเมื่อสักครู่ที่เห็นภาพค่ะ
สามนางงามสวยกันทุกคนเลยเพราะว่าสวมชุดจากแบรนด์สิริวัณวรี
โดยประเด็นหลักค่ะนะคะก็ที่รับความสนใจก็คือเรื่องการเปลี่ยนมือ
พอล่าชูก้าเผยว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีค่ะ
ที่มีการตัดสิทธิ์นะคะในการเป็นเจ้าภาพนะคะ
ตอนแรกก็คือเล่าให้ฟังบริษัทคุณธนวัฒน์เนาะ
ก็คือเขาเปิดบริษัทมาแล้วปรากฏว่าคือมีปัญหาในการจ่ายตังค์นะคะ
คือแยกออกมาแล้วก็มาดีลกับคุณพอล่า

แล้วก็จะจัดแน่นอนนะคะในวันที่ สองถึงสิบเจ็ด ธันวาคมค่ะ
แม้จะมีเวลาน้อยนะคะแต่ว่าก็ไม่กังวล

เพราะว่าครั้งหนึ่งเคยมีโอกาสร่วมงานกันมาแล้วนั่นเองนะคะ
นิ้งหน้าตาเปลี่ยนไปเขาบอกสังเกตดีดั้งมาแล้วเอาใจแฟนนางงาม

คือบอกว่าบุคลิกเธอปรับเปลี่ยนหมดแล้ว

แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในการเป็นตัวแทนนะคะ

แต่จัดที่เมืองไทยเพราะฉะนั้นก็ภูมิใจอยู่ดีนะคะ

เดินทางมาที่ประเทศไทยเก็บตัวที่นี่แหละค่ะ
แล้วก็สิบเจ็ด สิบแปด ค่ะก็จะมีการจัดการประกวด
ยิ่งใหญ่แน่นอนไงก็เตรียมตัวเป็นเจ้าภาพกันนะคะ